คุณผู้ชมครับสำหรับเรื่องของเงินเยียวยาเกษตรกร
ที่จะมีการทยอยโอนให้กับพี่น้องเกษตรกร
ที่ขึ้นทะเบียนเกษตรเรียบร้อยแล้วนะฮะ
แล้วก็ท่านมีการปรับปรุงทะเบียนเกษตรเรียบร้อยแล้ว
ตอนนี้อยู่ในการพิจารณาของทางกระทรวงเกษตรและสหกร

ทยอยโอนเงิน สิบห้า พฤษภาคมนี้
ดังนั้นตอนนี้เหลือเวลาไม่กี่วันนะครับ
และเมื่อวานนี้นะครับที่ธนาคารบางแห่งบางสาขาเขาเปิด
โดยเฉพาะธนาคารธกสธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตร
สาขาร้อยเอ็ดปรากฏว่าเปิดให้บริการตามปกติ
เพื่อรองรับพี่น้องเกษตรกรในพื้นที่เข้ามาใช้บริการ
ซึ่งเมื่อวานก็มีพี่น้องเกษตรกรไปใช้บริการกันอย่างต่อเนื่องนะครับ
ก็มีพี่น้องของเราไปทำธุรกรรมตั้งแต่ช่วงเช้า
ส่วนใหญ่มาที่นี่เพื่อต้องการที่จะเปิดบัญชีกับทกศ.
รองรับเงินเยียวยา ห้าพัน บาทเป็นเวลา สาม เดือน
ก็คือของเดือนพฤษภาคมมิถุนายนและกรกฎาคมนะครับ
โดยทางธนาคารนำเต็นต์มาตั้งไว้ด้านหน้า
จัดวางเก้าอี้แบบเว้นระยะห่าง

แล้วก็มีการตรวจคัดกรองวัดอุณหภูมิร่างกาย
ที่สำคัญมีการจำกัดจำนวนการให้บริการ
โดยจะสามารถเข้าไปใช้บริการในธนาคาร

นี้เพื่อเป็นการเว้นระยะห่างทางสังคม
โดยนายปิติพัฒน์พิสุทธิธากุลนะครับ

ก็ให้ข้อมูลกับทีมข่าวของเราบอกว่า
ก่อนหน้านี้ได้ลงทะเบียนเยียวยาเกษตรกร
ซึ่งวันนี้ได้เดินทางมาเพื่อเช็คดูรายชื่อกับทางธนาคาร
เพื่อการป้องกันความผิดพลาด
ซึ่งตัวของคุณอาปิติพัฒน์
ก็หวังนะครับว่าจะนำเงินจำนวนนี้
คือเงิน ห้าพัน บาทต่อเดือน สาม เดือนเนี่ย

แล้วก็ใช้จ่ายในชีวิตประจำวัน
แล้วก็ใช้จ่ายในครอบครัวด้วยนะครับ
ขณะที่ทางธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์
การเกษตรทางผู้จัดการธนาคาร

ก็ให้ข้อมูลบอกว่าเกษตรกร

หรือว่าปรับปรุงข้อมูลทะเบียนเกษตรกร

แล้วก็ถึงวันที่ สิบห้า พฤษภาคม

จะไม่พบข้อมูลในเว็บไซต์นะครับ
เพราะข้อมูลที่กระทรวงเกษตรจัดส่งให้ทกศ.
เป็นข้อมูลณวันที่ สามสิบ เมษายน
จำนวน แปดล้านสามแสนห้าหมื่น ราย
ซึ่งหากผ่านเกณฑ์จะได้รับเงินเยียวยา
ตั้งแต่ สิบห้า พฤษภาคมเป็นต้นไป

ในช่วงวันที่หนึ่งถึงสิบห้าพฤษภาคม

ในช่วงวันที่ ยี่สิบเก้า พฤษภาคมเป็นต้นไปนะครับ
ทีนี้นะครับมันมีคำถามมากมายนะครับ
ที่ทางกระทรวงการคลัง

ยังมีพี่น้องประชาชนชาวเกษตรกร
มีคำถามอะไรที่ต้องถามในช่วงนี้

จะต้องทำอะไรเพื่อได้รับสิทธิ์เงินเยียวยานี้นะครับคำตอบก็คือเกษตรกรทุกรายนะฮะขอให้ไปเช็ครายชื่อที่ติดประกาศของหมู่บ้านนะครับและเกษตรกรที่ขึ้นทะเบียนแล้วก็ปรับปรุงทะเบียนเกษตรกรปี หกสอง หกสาม หากท่านพบรายชื่อ
ในประกาศที่ท่านไปเช็คในประกาศของหมู่บ้านแล้ว

ใครมีสิทธิ์ได้รับเงินเยียวยาเกษตรกรบ้าง

ไม่ว่าจะเป็นกลุ่มพืชประมงและประสุทธิ์
ขึ้นทะเบียนเป็นเกษตรกรกับหน่วยงานนั้น
และได้ปรับปรุงทะเบียนปี หกสอง และปี หกสาม เรียบร้อยแล้วนะครับ
ส่วนกรณีที่ในแปลงในไร่ของคุณ
ปลูกพืชภายในระยะเวลา สิบห้า วัน
แล้วก็พืชเริ่มโตแล้วถึงจะเข้าเกณฑ์

ทีนี้เขามีการผ่อนปลนด้วยนะครับ
ว่าตอนนี้หากท่านยังไม่ได้ปลูกพืช
ขอให้ท่านรีบปลูกปลูกเสร็จ
และพืชโตเมื่อไหร่ครบ สิบห้า วัน
ท่านก็เข้าเกณฑ์แล้วในการที่จะได้รับเงินเยียวยาเกษตรกร
แต่ก็มีคำถามจากชาวสวนชาวไร่ชาวนาเหมือนกัน

กลายเป็นว่าเราไม่เข้าสิทธิ์รับเงินเยียวยาเกษตรกรอีก

ใช่ค่ะก็เป็นเสียงสะท้อนของพี่น้องเกษตรกรมาเนี่ยนะคะ
ใครมีปัญหาอะไรก็สะท้อนมาได้ผ่านทางไลน์หน้าจอนะคะคุณผู้ชม